ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนี้นะคะก็เป็นเรื่องแปลกที่ชาวบ้านเนี่ยบอกว่าโอ้
ไม่เคยเห็นนะคุณผู้ชมพระพุทธรูปที่เรากราบไหว้เนี่ยค่ะ
อยู่ดีนะมีต้นไม้งอกขึ้นมาเป็นต้นโผล่ขึ้นมาจากเสียงพระพุทธรูป
มันเป็นไปได้ยังไงชาวบ้านเขาก็เลยฮือฮามากราบไหว้ขอพรกันค่ะ
ไปที่วัดป่าลานคำตำบลแม่ตำป่าลานอำเภอเมืองจังหวัดพยาวจ้า
ชาวบ้านนี่นะคะเขาแห่ไปดูความแปลกของต้นโพ
เพราะว่าต้นโพต้นนี้มันไม่ได้ขึ้นมาจากดินไง
แต่มันขึ้นมาจากเสียงพระพุทธรูปแบบนี้คุณผู้ชม
พบว่าที่เสียงพระพุทธรูปมีต้นโพสูงประมาณหกนิ้วอะค่ะ
ครับแล้วก็มีใบออกมาด้วยนะสี่ใบเหมือนกับจะออกมาปกคลุมเสียนของพระพุทธรูปอะคุณ
นี่เหมือนจะคลุมจะครอบเสียงพระพุทธรูปไว้อีกทีหนึ่ง
ชาวบ้านบอกอุ้ยไม่เคยเห็นแบบนี้เลยอะค่ะก็เลยเชื่อว่าเนี่ย
จะต้องศักดิ์สิทธิ์แน่นอนนะคะเลยไปสอบถามพระครูวรเวทโกวิท
เจ้าคณะตำบลแม่ตำเจ้าอาวาสวัดป่าลานคำนี่แหละค่ะ
ท่านบอกว่าต้นโพเนี่ยเกิดมาหลายเดือนแล้วแต่ว่าไม่ได้ดึง
หรือว่าถอนออกแกะออกอะไรก็ปล่อยให้มันเกิดตามธรรมชาติแหละ
เอาไว้ให้สาธุชนคนที่อยากจะมาเห็นกับตาเนี่ย
ก็มากราบไหว้ขอพรหรือมาดูของแปลกก็ว่ากันไป
เอาไว้แบบนั้นนะคะครับทั้งนี้ทั้งนั้นชาวบ้านเขาเห็น
เขาก็มองว่ามันเป็นเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ไงอืม
มองดูแล้วเออน่าจะขอโชคขอลาบได้เขาก็แห่แหนกันมาที่วัดป่าลานคำ
ตำบลแม่ตำจังหวัดพยาวกันมากมายนะคะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะ
ก็เป็นความแปลกที่ชาวบ้านเขาบอกว่าไม่เคยเห็นมาก่อนค่ะ
แต่เราก็เคยอ่านข่าวในลักษณะนี้หลายพื้นที่หลายจังหวัดเหมือนกัน
ว่าพระพุทธรูปเอ่ยนะคะหรือว่าเป็นอาคารสถานที่เอ่ยนะคะ
ที่มีกิ่งไม้งอกออกมามันก็มีความเป็นไปได้นะ
เพราะว่าบางทีเนี่ยเมล็ดพืชหรือว่าพวกรากอะไรอย่างนี้ค่ะ
มันไปเกิดมันไปเพาะไว้อย่างนั้น
พอฝนตกลงมานะหรือว่ามีปุ๋ยมีดินที่อุดมสมบูรณ
มันก็งอกออกมาเป็นต้นไม้แบบนี้ได้ ว่าเคยอ่านว่า
มีใบโพเนี่ยขึ้นมาบนรถบรรทุกขนน้ำแข็ง ซึ่ง ครับ
จริงแล้วเนี่ยบางคนเขาก็บอกว่าบางทีเนี่ยนะ
นกอะค่ะที่กินผลหมากลากไม้อะไรแบบนี้แล้วก็มาถ่ายไว้ถูกไหม
แล้วพอดีว่ามันเจอกับน้ำมันก็ทำให้เนี่ย
แต่รถบรรทุกตรงนั้นมันเป็นไม้ด้วยเนอะ
ต้องอะไรแบบนี้ก็เป็นความเชื่อเหมือนกัน
อันนี้ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ